มาดูเรื่องของการขออนุญาตทำงานคนต่างด้าวกันหน่อยนะคะ
บางคนที่บอกว่าไม่ยอมไปทำเพราะว่ายุ่งยาก
เอกสารก็เยอะแยะก็เลยไม่ยอมไปทำนะคะ

เรื่องนี้กรมการจัดหางานออกมายืนยันนะคะ

ส่วนผู้ประกอบการตอนนี้

สำหรับการไปจดแสดงพิสูจน์ความเป็นนายจ้างและลูกจ้าง

หนึ่งในผู้ประกอบการร้านอาหารยอมรับว่าก่อนหน้านี้
มีความกังวลเกี่ยวกับบทลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรง

เนื่องจากมีลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าว

แต่เมื่อได้ทำความเข้าใจถึงแนวทาง

หากนายจ้างทุกคนปฏิบัติตามได้
ก็จะส่งผลดีกับทั้งผู้ประกอบการเอง
และก็ลูกจ้างนะคะ
สำหรับคนไทยถ้าจะใช้เขาจริงก็คือเขาต้องถูกต้องมาเลยก็ก็คิดว่า ดีใจที่มีพรกรตัวนี้ออกมา

เราก็สามารถไปขึ้นให้เขาเป็นประกันสังคมได้

ค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ได้มาแบกตกอยู่ที่เรา
คือทุกอย่างเขาก็ทำได้หมด

ตรวจราชการกรมการจัดหางานค่ะ
ระบุว่าการรับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว
ผ่านหนึ่งร้อยศูนย์ทั่วประเทศ
ก็ต้องเร่งดำเนินการให้ได้ภายใน สิบห้า วัน
ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ไปจนถึงเจ็ดสิงหาคมนี้
ก่อนที่จะมีการตรวจสอบคัดกรองความสัมพันธ์
ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างผ่านหน่วยงาน

กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน

และสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน
ภายในระยะเวลา สามสิบ วันนะคะ

ไปจนถึงหกกันยายน

จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ให้ไปขึ้นทะเบียนที่สถานทูตลาวประจำประเทศไทย

ก็กลับเข้ามาดำเนินการตามขั้นตอน

และการขออนุญาตทำงานไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพัน
ขณะที่แรงงานต่างด้าวจากพม่านะคะ

ตั้งแต่ แปด สิงหาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม

โดยทางการพม่าก็จะมีการตรวจสัญชาติ

จะตรวจลงตราหรือทำวีซ่า
กระทรวงสาธารณสุขตรวจสุขภาพ
พร้อมประกันสุขภาพอีกสามเดือน
กรมการจัดหางานจะอนุญาตให้ทำงานได้
จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
ที่นายจ้างจะมารับตัวลูกจ้างไปทำงาน

ทั้งนี้แรงงานต่างด้าวจากกัมพูชาตอนนี้
อยู่ระหว่างขั้นตอนการเจรจาของกระทรวงแรงงาน
กับประเทศต้นทางว่าขั้นตอนจะมีอะไรบ้างค่ะ